ความปลอดภัยบนท้องถนนในช่วงวันหยุดยาว
ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องช่วยกัน

มีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข
เกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานในปีที่แล้วน่าสนใจมาก

มีผู้เสียชีวิตในช่วงสงครานเฉลี่ยวันละ สี่สิบ คน

บาดเจ็บชั่วโมงละ๑๖๐คน
ร้อยละยี่สิบห้าสาเหตุมาจากการดื่มแล้วขับนั่นเองค่ะ
ทางตำรวจทางหลวงก็เลยร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะ
ในการจัดจุดพักรถให้กับประชาชนในช่วงเดินทางเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
กิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
ตำรวจทางหลวงและภาคเอกชนจะให้บริการจุดพักรถ
ให้บริการน้ำดื่มผ้าเย็นตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น
เพื่อให้ผู้ที่อ่อนล้าจากการขับขี่ยานพานะได้ผ่อนคลายนะคะ
นอกจากนี้ยังให้บริการตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่รถยนต์
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะจุดพักรถจะมีทั้งหมดสี่จุด

พลตำรวจรีสมชายเกาสำรานผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
บอกว่าในช่วงเทศกาลสงครานได้วางมาตรการไว้ สาม ประการ
คืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ลดและป้องกันอุบัติเหตุ
และการปราบปรามอาทยากรรมบนทางหลวง
ซึ่งตำรวจทางหลวงได้มีจุดให้บริการประชาชนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด
มีรถของตำรวจทางหลวงคอยให้บริการกว่า เจ็ดร้อย คันทั่วประเทศนะคะ
ด้านในแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าการบาดเจ็บจากการจราจรของประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมามีอัตราผู้เสียชีวิตเฉลี่ยวันละ สี่สิบ คน
บาดเจ็บชั่วโมงละ หนึ่งร้อยหกสิบ คน
สถิติในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมารถจักรยานยนต์
ยังคงเป็นยานพาหนะที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมากที่สุดค่ะ
ส่วนปีนี้นอกจากจะปลูกจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยมีการเตรียมความพร้อมของทีมแพทย์ พยาบาล อุปกรณ์ กว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ทีม
กระจายไปตามโรงพยาบาลบนเส้นทางหลวงกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะ
ส่วนมาตรการป้องกันก็จะให้สาธารณสุขแต่ละจังหวัดจัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งจุดให้บริการประชาชน จุดควบคุมแอลกอฮอล์ ตั้งด่านควบคุมความประพฤติเสี่ยง
ศูนย์ส่างเมาเพื่อให้ประชาชนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ